ที่ไปชกต่อยกับตำรวจที่มับตะพุธเนี่ยนะ
แล้วก็เป็นคลิปหลังจากนั้นชาวเน็ตเขาก็ขุดคุยมาล่าสุดค่ะ
ครอบครัวนี้บอกเลยนะบอกว่าสำนึกผิด
รู้เลยว่าตัวเองเป็นคนใจร้อน
แล้วตอนนี้ถูกกระแสสังคมกดดันอย่างหนักเลยนะคะ
วันนี้นี่คือภาพที่เกิดขึ้น
นำกระเช้าเนี่ยนะคะไปขอขมาตำรวจที่เขาไปกระทบกระทั่ง
ชกต่อยที่โรงพักมาพตะพุธค่ะ
ทนายรณรงค์พาไปด้วยนะ

แต่ว่าต้องการที่จะพาทั้งสามคนครอบครัวนี้ไปขอโทษตำรวจค่ะ

คุณพ่อก็คือนายพยอมแสงวันดี
ส่วนแม่อายุ สามสิบห้า ปีแล้วก็อ้างว่าตัวเองท้อง
ก็คือนางสาวฮาไทยรัฐสมทวิน
ลูกชายคือนายอิทธิพลสมทวิน
ที่ไปก่อเหตุทะเลาวิวาสแล้วก็ทำร้ายร่างกายตำรวจ
โรงพักมาพตะพุธจังหวัดระยองเนี่ยนะคะ
วันนี้เดินทางไปพบกับตำรวจคนดังกล่าวแล้ว

ไปขอขมาลาโทษแบบนี้เอาล่ะตำรวจบอกว่าก็ให้อภัย
แต่ก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
ในพื้นที่อื่นอีกทำอะไรก็ต้องมีสติ
ที่ไปกราบแทบอกเมื่อสักครู่นี้เป็นตำรวจที่ถูกชก
ค่ะก็คือร้อยตำรวจเอกวิทยาวุฒิพันธ์
เป็นรองสารวัตรจราจรโรงพักมาบตะพุธซึ่งตำรวจคนนี้แหละถูกต่อยที่เบ้าตา
วันนี้ก็มีการยกมือไหว้กันเนี่ยนะคะ ผู้กองวิทยาเนี่ยบอกว่าคืออยากให้ตำรวจรวมถึงสังคมเนี่ย
ขออภัยคือครอบครัวหัวกลางบอกว่าอยากให้สังคมยกโทษให้
เนื่องจากว่าวันนั้นอารมณ์รุนแรงเกินไป
รับว่ากระแสสังคมกดดันมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันเป็นอย่างมาก
ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นบทเรียนทำให้ลดอารมณ์ใจร้อนลงไปได้
อยากให้ลดไปตลอดการไม่อยากให้ลดแค่เพียงห่วงเวลานี้เท่านั้นเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเขาคำนึงถึงผลที่จะตามมา
เขาบอกว่ามันได้ไม่คุ้มเสียจริง
เขาบอกว่ายืนยันนะคะว่าตัวเองสำนึกผิดจริง
ไม่ได้เป็นการเสียแทร่งแกล้งทำอย่างที่ชาวระยองบางคน
เขาตั้งข้อสังเกตค่ะ
ค่ะตั้งใจมาจริงค่ะเพราะว่ารู้สึกผิดกับตำรวจในนั้นจริงค่ะ
อยู่ในสังคมค่อนข้างยากแล้วก็พอย้อนกลับไปดูตัวเองแล้วก็รู้สึกว่า
เราก็แรงมากอย่างนี้ค่ะเลยอยากจะขอโทษเขาด้วยด้วยความตั้งใจจริงค่ะ
ทีนี้ผู้กองวิทยาว่าไงผู้กองวิทยาบอกว่าก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเคือง
เพราะว่าจริงแล้วตำรวจก็ไม่ได้เป็นคู่กรณีกับประชาชนอยู่แล้ว
แต่ทำอะไรอยากให้มีสติสติมาปัญญาเกิดสติเตลิศจะเกิดปัญหาแบบนี้
อันนี้ดิฉันพูดเองผู้กองเขาไม่ได้พูดนะเพียงแต่อยากให้สำนึกผิด
แล้วก็เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมให้ดีขึ้น
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกอัคคพงศ์สุนทรวิพากษ์ซึ่งเป็นผู้กำกับโรงพักมาบตาพุธ
บอกว่าขณะนี้ได้มีการสอบปากคำนางสาวสุนันทาเพียรนามหรือว่าป้าจ่อย
รวมถึงพยานแวดล้อมสอบปากคำไปหลายต่อหลายปากแล้ว

โดยตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดเพื่อส่งฟ้องต่อศาล
ซึ่งแม้ว่าทางครอบครัวผู้ก่อเหตุจะไปให้การในชั้นศาล
หรือว่านำหลักฐานไปแสดงในชั้นศาล

ที่ปรากฏอยู่ในคลิปด้วยเข้าไปให้ปากคำ
แล้วตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาคือ
ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะผู้อำกับโรงพักมาพตะพุธ
บอกว่าในฐานะผู้บังคับบัญชา
ซึ่งการที่ครอบครัวนี้มาขอโทษ
นับว่าเป็นเรื่องที่ดีหากสำนึกผิดจริง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะไม่มีผลต่อการลดหย่อนผ่อนโทษให้นะคะ
เนื่องจากว่าเป็นคดีอาญายอมความไม่ได้
ซึ่งเรื่องนี้ศาลจะเป็นผู้ตัดสินค่ะ
ขณะที่บรรยากาศโดยรอบเนี่ยนะคุณผู้ชม

คือแบ่งเป็นสองฝากอย่างนี้

ตำรวจเนี่ยชาวบ้านก็นำกระเช้าดอกไม้

แล้วก็บอกว่าขอบคุณที่ช่วยทำหน้าที่

ชาวระยองค่ะมาเลยวันนี้
มาพร้อมกับน้ำแล้วก็คำสาบแช่ง
ขับไล่ครอบครัวหัวร้อน

ฟังเสียงชาวมาพตะพุธจังหวัดระยองกันหน่อยค่ะ

ถ้าหากว่าเขาขอโทษด้วยความจริงใจ

จากการที่ดูตั้งแต่ต้นมาจนถึงปัจจุบัน
เขายังไม่รับสารภาพด้วยความบริสุทธิ์ใจ
เขาไม่จริงใจที่จะมาขอขมาโทษ
เขาไม่ไม่ไม่จริงใจครับ

หรือไม่จริง จริง ออกไป ออกไป ออกไป

ชาวระยองเขาก็ขับไล่ออกไปออกไป
ขับไล่ครอบครัวหัวร้อนรายนี้
เขาบอกว่าเขาไม่ได้รู้ซึ้งถึงความจริงใจ

และที่สำคัญล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครอบครัวนี้
ตามรายงานข่าวบอกว่ามีการถอนแจ้งความเจ้าหน้าที่ตำรวจ
กรณีที่ไปแจ้งความบอกว่าเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และบอกว่าทั้งหมดเดี๋ยวจะไปสารภาพในชั้นศาลนะคะ
เอาล่ะชาวระยองค่ะใจเย็นนะคะ

คนไทยด้วยกันให้อภัยใจเป็นสุขค่ะ
นี่มีการราดน้ำราดน้ำราดน้ำ

ก็มีคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ
สำหรับประเด็นข่าวนี้เรื่องของการที่ครอบครัวหัวร้อน
เขาไปขอโทษ แต่ก็ขอโทษก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ค่ะ

ทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการศาลแล้วกัน